ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่หนักจริงๆ ปีหนึ่งของคนไทยนะคะ
เฉพาะข่าวซึ่งจัดอยู่ในหมวดของคดีต่างมีจำนวนมาก
แล้วก็เป็นข่าวที่สะเทือนใจสะเทือนขวัญตั้งแต่ต้นปีทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ลดละเลยตลอดทั้งปี
เรายังไม่รวมถึงกรณีเรื่องของโควิด
ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ของคนทั้งโลกด้วยนะคะ
วันนี้เราจะรวบรวมทุกข่าวเท่าที่เวลาเรามี
ทบทวนกันอีกครั้งว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างในประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้ปมปมเดียวที่แม่ต้องการให้ให้ตัวลุงพลเคลียร์คือ
เวลาไหนลุงพลทำอะไรเวลาไหนลุงพลทำอะไรเวลาไหนลุงพลไปไหน
เวลาไหนที่ลุงพลรู้ว่าชมพู่หายไป

อันนี้ที่แม่ต้องการจากลุงพลค่ะซึ่งไม่เคยคุยกันเลยเหรอคะ
ตลอดตลอดเกือบสองเดือนเนี้ยไม่ต้องคุยกันผ่านสื่อนะค่ะ
เอาแบบนั่ง ตลอดสองเดือนคือไม่ใช่ตลอดสองเดือนนะ
คือช่วงแรกที่น้องหายจนถึงพบศพน้องแล้วก็จัดงานนี่คือคุยกันอยู่ค่ะ
หลังจากเผาศพน้องค่ะคือเผาศพน้องก็จะมีสวดตอนเย็น
แล้วลุงกับป้าก็ไม่มาแล้วตอนเช้าก็มีทำบุญที่บ้าน
กับป้าก็ไม่มาอืมทั้งทั้งที่ก็ยังไม่ได้เสร็จงาน
ตามที่ลุงบอกคือเสร็จงานแล้วผมจะไปทำไม
ก็เราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่มีเรื่องไม่เคยมีปัญหากันอะ
พี่น้องคนอื่นก็มาตายายก็มาแต่ลุงไม่มา
ถ้าจะให้เสร็จเรื่องจริงคือก็น่าจะหลังจากทำบุญตอนเช้า
วันที่ยี่สิบเอ็ด อืม เพราะฉะนั้นแม่แม่ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหว
หรือว่ารู้สึกท้อแท้หรืออาจจะรู้สึกไม่ดีกับคำวิพากษ์วิจารณ์
หรือว่าบางคนก็เชื่อว่าแม่ก็อาจจะเป็นคนน่าสงสัย
ก็ตามเหรอคะแม่ก็เชื่อว่าตัวเองก็ต้องโดนตำรวจสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว
แม่ทั้งพ่อทั้งสดิ้งด้วยอ่าเพราะว่าน้องตายคนเดียวไม่มีใครเห็น
แม่คิดว่าตำรวจก็ต้องสงสัยทุกคนนั่นแหละค่ะ
อย่างที่เราเคยคุยกันไว้คือมันไม่ได้กินเวลาแค่สองเดือนสามเดือนไม่ใช่
ไม่ใช่ ยาวหรือสั้นแล้วแต่ปัจจัย คือจะยาวจะยาวแน่
ปัจจัยที่คุณพยายามที่จะกดให้มันลงมันจะเป็นเคิร์ฟลูกคลื่นใหญ่เข้ามานะฮะ
ตอนตอนช่วงสามเนี่ยนะฮะแต่เราสามารถกดได้ไหมการกดก็คืออย่างนี้
ตามหาเคสต่างเนี่ยเพื่อไม่ให้มันแพร่ นะเพราะฉะนั้นการกดเนี่ยของเราตอนนี้
คนที่มาเติมเชื้อเข้ามาอยู่ในบ้านเรามีสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่คนที่มาท่องเที่ยว ซึ่งจากจีนตอนนี้หายไปแล้ว เก้าสิบห้า
ไม่มาแล้วน้อยมากที่จะมาคนเกาหลีก็น้อยลงนะครับ
ทุกอย่างน้อยลงหมดเลยเติมเชื้อได้แต่น้อยลง
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเติมเชื้อคือคนของเราเอง ยังไงซะโดยระบบทั้งหมดของสาธารณสุขไทยก
ก็คือยังรับได้ไหมคะถ้าเกิดในกรณีตัวเลขที่แบบแย่สุดแล้วค่ะ
จำนวนคนต่อวันเพิ่มขึ้นมากสุดแล้วอะค่ะก็ยังรับไหวไหมคะ เอ่อ ถ้า
ถ้าเป็นตัวเลขอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าถ้าได้ถ้าเต็มที่ประมาณวันละพันหรือสองพันเนี่ยยังยังพอที่จะเอาอยู่
แต่ตัวแปรที่สำคัญคือพันกับสองพันนั้นหนักกับเบา ต้องการทรัพยากรที่ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนักกับเบาบ่อยครั้งก็ไปแปลตามจำนวนคนที่ติดเชื้อด้วยเหมือนกัน
แล้วก็แปลตามจำนวนไวรัสที่เข้าไป